เรื่องของสวยสติ๊กเกอร์เปิดออกมาแล้วก็ต้องปราบให้หมดนะคุณ

คือรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจทางหลวง
ก็ส่งเจ้าหน้าที่เลยนะคุณนะ
ลงตรวจตามด่านช่างทั้ง ห้าสิบ ด่านทั่วประเทศเลยนะครับ
จะพบจะเจออะไรบ้างติดตามการวิเคราะห์จากอาจารย์สุภาพคลิกขจาย
ขีดเส้นใต้เมืองไทยสวัสดีอาจารย์นะครับ
สวัสดีครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องนี้ต้องขีดเส้นใต้
เริ่มด้วย มีข้อความที่ส่งมาถึงผม
จากพันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
ซึ่งเป็นเลขาธิการสถาบันปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
และแฟนรายการคนอื่นอีกครับ
ท่านดูเพจที่เขาส่งมาสิครับ
สวยทางหลวง เดือนละเป็นพันล้าน
ปีหนึ่งสองหมื่นกว่าล้าน
แต่ผู้บังคับการปปปบอกว่า
มีตำรวจเกี่ยวข้องอยู่ไม่ถึงสิบคน
และคงเป็นระดับจ่าระดับดาบเป็นส่วนใหญ่

ถ้าอย่างนี้แต่ละคนก็คงรับกันเดือนหนึ่งเป็นร้อยล้าน

ผมบอกว่านี่มันไม่ใช่หน้าขำ
แต่มันเป็นเรื่องขำไม่ออก
เพราะว่าเงินมากขนาดนั้นเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะไปแบ่งปันกัน
ในระดับตำรวจที่อยู่หน้างานอยู่ตามด่านช่าง
ซึ่งเป็นระดับจะดาบระดับจ่า

เขาเป็นแค่ผู้ปฏิบัติหน้าที่
ที่ทำตามสัญญาข้อตกลง
คือเขาเพียงแต่ดูว่า

ที่แสดงสัญลักษณ์ว่าจ่ายเงินแล้วเขาก็ให้ผ่าน

ไม่ว่าจะบรรทุกหนักแค่ไหนก็ตาม
เพราะรู้กันว่าเจ้าของรถบรรทุกคันนั้น

ในข่าวบอกว่าเดือนละ สามพัน ก็มี ห้าพัน ก็มี แปดพัน ก็มี

แล้วแต่สภาพรถบรรทุก
แล้วแต่สภาพกิจการว่าวิ่งมากวิ่งน้อยแค่ไหน
ฉะนั้นเมื่อตำรวจประจำหน้าด่าน ทำหน้าที่แค่นั้น

เขาที่จะเป็นมือรับเงินโดยตรง

แล้วตำรวจระดับไหนล่ะที่ควรจะเกี่ยวข้อง

ที่คุณบุ๊คเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่า
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้ว
รักษาการผู้การทางหลวง
ได้สั่งให้ชุดสอบสวนไปตรวจสอบ ตามสถานีตำรวจทางหลวงต่างๆกว่าห้าสิบจุด
โดยเฉพาะที่มีด่านชั่งน้ำหนัก
โดยให้ตรวจสอบย้อนหลังไปสองปีอันนี้ก็ทำท่าว่าจะดี
ทำท่าว่าจะเกาถูกที่คัน แต่ยังไม่ใช่จุด ที่เป็นจุดที่คันเพราะอะไรครับ
เพราะว่าระดับสถานีตำรวจทางหลวง ก็ไม่ใช่จุดรับเงิน รับเงินสวย
เงินสวยสติ๊กเกอร์เนี่ย มันไหลตรงไปจุดที่สูงกว่านั้น
ไม่ใช่แค่สถานี ตำรวจทางหลวง เงินเดือนละพันล้านเนี่ย
มันไม่ไปแวะพักอยู่ตามโรงพักให้มันเสียเวลาหรอกครับ
จุดที่สูงกว่านั้นคือระดับไหน
ที่เป็นจุดเคลียร์จุดรับเงิน

อยู่ตรงแหล่งรับเงินจุดรับเงิน
เมื่อรู้จุดรับเงินแล้วก็ต้องสอบไปถึงว่า
จากจุดที่รับเงิน เงินเนี่ยมันไหลขึ้นไปถึงไหน
ส่งไปถึงไหน ไปถึงตำแหน่งไหนระดับไหน
ไฮไลท์ของเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ทั้งหมด

อยู่ว่าเงินปีหนึ่งสองหมื่นกว่าล้านเนี่ย
ไหลไปที่ไหน ไปแบ่งกันตรงไหน

นี่เรื่องที่เป็นไฮไลท์ที่คนอยากรู้มากที่สุด
ซึ่งมีคนบอกว่า ชาติหน้านะครับ
ถึงจะรู้ ถึงจะได้ความจริง
เพราะว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย
คนที่อยู่สูงรับเงินมากยิ่งปลอดภัย
ยิ่งอยู่สูง ยิ่งไร้รอยต่อไร้หลักฐาน
ถูกตัดตอนไปในระดับล่างหมดแล้ว
ไม่มีลูกน้องที่ไหนหรอกครับจะกล้าซัดทอดนาย
โดยเฉพาะ ในวงการตำรวจ
ลูกน้องเนี่ยเขาพร้อมตายแทนนายอยู่แล้ว

ถ้าผมถูกออกหรือติดคุก
นายก็ช่วยดูแลลูกเมียครอบครัวผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ
วัฏจักรวงการตำรวจเป็นอย่างนี้
ผู้น้อยหาเลี้ยงผู้ใหญ่

วงการทหารผู้ใหญ่

เขาจะได้เงินจากไหนมาก็ไม่รู้
แต่เขาส่งไปตามหน่วยต่าง

ลูกน้องข้างล่างหาเงินส่งนาย
มาถึงวันนี้จึงอยากถาม

ทั้งพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ

และผลตำรวจตรีจรูลเกียรติปานแก้วเนี่ย

กล้าลุยไฟไปถึงจุดนั้นไหมล่ะครับ

สุดท้ายก็จับได้แค่ปลาซิลปลาสร้อย
ปลาตัวใหญ่หลุดมือหมด

ไม่สามารถสาวไปถึงแหล่งรับเงินรายสำคัญสำคัญ

เราจะยอมจำนนแล้วปล่อยให้ตำรวจ สอบตำรวจกันเอง
ปล่อยให้ลูกน้องสอบนาย
แล้วสุดท้ายขึ้นมา ทำอะไรไม่ได้

เราต้องหาทางไปต่อให้ได้ครับ

หน่วยงาน องค์กรอิสระ ทั้งหลาย
ปปชทำงานคู่ขนานกับตำรวจได้ไหมครับ
เอาในชั้นการแสวงหาข้อมูลก่อน
ไม่ถึงขั้นสอบสวนสอบสวนยังสอบไม่ได้
แสวงหาข้อมูลเนี่ย
ทำงานเชิงลุกหน่อยได้ไหมครับ
ออกมาทำงานคู่ขนานกับผู้การปปปเนี่ย
แสวงห้าข้อที่จริงเบื้องต้น
เราเนี่ยประเทศไทยเนี่ยมีปปชไว้ก็เพราะอย่างนี้
ก็เพราะว่าองค์กรที่อยู่ในระบบ
สอบกันเองไม่ได้ ก็ต้องเป็นองค์กรอิสระ
ปปชเป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูล
มีหน้าที่จะทำเรื่องพวกนี้
ฉะนั้น อะไรที่หน่วยงานประจำเขาจัดการกันเองไม่ได้ต้องเป็นเรื่องปปช.
เอาแล้วไม่งั้นเราจะมีปปชไว้ทำไมนี่คือคำถาม
ถัดมา ผมเอาคลิปที่เขาส่ง กันในโลกออนไลน์มาให้ดู
ว่าการที่รถบรรทุก มันบรรทุกน้ำหนักเท่าไหร่ก็ได้
ผลมันคืออะไรท่านดูสิครับ ความเสียหายของถนน ที่รถบรรทุกมันน้ำหนักเกิน
ทำลายถนนชำรุดยับเยิน ทั้งทั้งที่เขาบอกว่าตรงนี้สร้างไปได้ไม่นาน
เขาเขียนแคปชั่นว่านี่ถนนหรือกระเบื้องรอนคู่ครับท่านดูสิครับ
นี่ถ้าตำรวจไม่รับสวย รถบรรทุกไม่กล้าบรรทุกน้ำหนักเกิน
แล้วถนนจะพังพินาศแบบนี้เหรอครับ

ที่ถนนอยู่ระหว่างสัญญาที่บริษัทต้องไปดูแล
แต่ถ้าถ้าซ่อมกันเสร็จแล้วถ้าถ้าเป็นถนนที่สร้างกันไปนานๆกว่านี้
หลวงงบประมาณต้องจัดงบประมาณไปซ่อม
เขาบอกปีหนึ่งหมื่นล้านสองหมื่นล้าน
บางปีสามหมื่นล้านที่ได้งบประมาณไปซ่อม

ก็เพราะตำรวจทางหลวงปล่อยให้รถบรรทุกน้ำหนักไปอย่างนี้
เราต้องไม่ปล่อยให้ตัวการคือตำรวจทางหลวงเป็นต้นเหตุ

ถนนพังไม่ว่ารู้ไหมครับแต่ละปีเนี่ย
เวลารถไปประสบอุบัติเหตุไปพลิกคว่ำไปชนกัน ไปเสียหลักเนี่ย
เขาขับไปดีดีแล้วไปเจอถนนที่มันมี
ปัญหา รถก็ชนกันรถก็พลิกคว่ำ
คนตายต่อปีไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
คนพิการต่อปีต้องนอนติดเตียงไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่

ตรงที่รถบรรทุกบรรทุกหนักตามใจชอบ
เพราะจ่ายสติ๊กเกอร์ให้ตำรวจแล้ว

ต้องก่อติด ชนิดที่ว่าต้องให้รู้ดำรู้แดง
ว่าเงินเป็นหมื่นล้าน สองหมื่นล้านต่อปีไปอยู่ที่ไหน
แล้วย้ำว่า ต้องติดคุก

เอาทรัพย์สินที่ได้มานี่แหละเอามาซ่อมถนนหนทาง
เออ มันถึงจะสะสม กับพฤติกรรมที่เป็นอยู่
นี่คือเรื่องสวยสติ๊กเกอร์ที่ยังต้องตามกันต่อ